ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเหตุการณ์มาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนบางนาตราด
ที่สามารถบันทึกภาพนาทีที่รถจักรยานยนต์เฉียวชนกับรถกระบะ
ที่กำลังเปลี่ยนเลนออกจากข้างทาง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นล้มอยู่ที่กลางถนนนะครับ
โชคดีไม่ถูกรถที่ตามมาชนซ้ำ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ตำบลบางวัว

เบี่ยงจากช่องทางด่วนออกมาในช่องทางคู่ขนาน
ก่อนจะจอดรถริมถนนท่ามกลางรถที่วิ่งขวักไขวไปมา
ไม่นานก็มีรถกระบะฟอร์ดอีกคันขับมาต่อท้าย
แต่จังหวะที่พยายามเบี่ยงเข้าเลนกลาง

ที่ขี่ตามมาชนจนล้มกลิ้งไปตามถนน
โชคดีที่รถคันอื่นเบรกได้ทัน
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ช่วยกันพยุงเข้าข้างทางแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่

เห็นรถกระบะคันหน้าจอดอยู่เลนซ้ายกำลังถอยหลัง
จึงหักออกเลนกลางแล้วถูกรถจักรยานยนต์เฉียวชน
ซึ่งก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ภัยนำคนขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นพบว่าอาการปลอดภัยแล้ว
ช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งส่งผลกับผู้ใช้รถใช้ถนนไม่น้อย
เช่นเดียวกับอุบัติเหตุรายนี้ที่เกิดขึ้น
บริเวณจุดกลับรถบ้านน้ำเมาตะบนนาจอมเทียน

ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
ล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย

ก่อนเกิดเหตุขี่รถมาจากทางพัทยา
มุ่งหน้าสัตหีบเพื่อกลับบ้าน

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
มีรถบัสสีขาวคันหนึ่งตีวงกว้างมาถึงช่องทางด้านซ้าย
ด้วยความตกใจจึงเบรกกระทันหัน

และเตรียมเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำต่อไป
ส่วนรายนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบดื่มแล้วขับได้เป็นอย่างดี

มีวัยรุ่นชายสองคนมีอาการมืนเมาสุราอย่างหนัก
ซึ่งจอดอยู่กลางถนนในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์
ที่น่าตกใจคือรถคันนี้ยังติดเครื่องและใส่เกียร์
โดยที่เท้าของคนขับยังเหยียบเบรกคาไว้
ชาวบ้านจึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น
จึงพยายามปลุกอยู่นานเกือบสองชั่วโมง
แต่ทั้งคู่ก็เมาไม่ได้สติ
ตำรวจจึงเปิดประตูดับเครื่องยนต์และเข็นรถไว้ข้างทาง
ซึ่งจากการตรวจสอบพบเหล้าขวดหนึ่งวางอยู่ภายในรถด้วย

เห็นรถคันนี้ขับสายไปมาก่อนที่จะมาจอดอยู่กลางถนน
ขับสายมาแล้วก็มาจอดตรงนี้

มาสองคนค่ะ

หนูก็ไปเคาะกระจกบอกว่าจะให้ขยับรถออกหน่อย
เพราะว่ามันจอดข้ามเลนแล้วค่ะ

ก็พยายามปลุกเพื่อนที่เป็นคนขับรถ
และนำน้ำมาลูบใบหน้าให้ส่างเมา
ว่าไม่ได้นั่งมากับรถเก๋งคันนี้
เมื่อคนขับรถได้สติจึงยอมลงจากรถ

พร้อมกับอ้างว่าเพิ่งกลับมาจากเล่นดนตรี
แต่จำไม่ได้ว่ามาจอดรถนอนกลางถนนได้อย่างไร
ตำรวจจึงให้โทรศัพท์บอกญาติมารับ
เพราะหากดึงดันขับต่อไปก็จะเกิดอันตราย
และถูกจับดำเนินคดีฐานเมาแล้วขับด้วย